สวัสดีค่ะ

ลีกทางให้หน่อยนะคะเพราะว่าแฟชั่นของคุณชมพู่วันนี้ปังมาก

กล้องไหนคะ ตรงนี้นะคะดูซะก่อนเห็นไหมคะ

ชุดไม่ได้นะคะอลังการ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
จะรอดูลุคสุดปังของคุณชมพู่อรยา
แม่ชมนะคะเขาบอกปีนี้มาแบบลุคแบบหงขาวระหงมาเลยนะคะโอ้โห และอย่างที่ทราบกันว่าปีนี้ชมพู่ไม่ได้ไปเดินแบบตัวเปล่าเล่าเปลือย ค่ะคุณ

ในท้องเนี่ยมีเบบีอายุคันห้าเดือนร่วมด้วยนั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าออกมาประกาศเซอร์ไพรส์กันตั้งแต่หัวค่ำที่ผ่านมา
สำหรับนักแสดงสาวแฟชั่นนิสต้าเมืองไทยชมพู่อารยา
ก่อนหน้านี้จริงมีกำหนดการคือเดินวันนี้สิบแปดพฤษภาคม
แต่เมื่อคืนจู่เนี่ยมีการเลื่อนกำหนดการขึ้นมาเป็นเดินวันที่สิบเจ็ดนะคะ
หรือว่าวันเปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานครั้งที่
ซึ่งวันนี้แหละเป็นวันที่สำคัญเขาบอกว่าสำคัญที่สุดนะคะ
คือวันแรกนี่แหละแล้วคุณชมพู่เนี่ยได้เดินอะคุณ
ใช่ค่ะแน่นอนว่าไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
แม้ว่าชมพู่นะคะจะอุ้มท้องลูกแฝดอายุคันห้าเดือนไปด้วย
แต่ว่าความแซ่บก็ยังปังแบบคงเส้นคงวา
หน้าท้องนูนเอาให้เห็นกันชัดไปเลยว่าตอนนี้ฉันท้องอยู่
แต่ฉันก็เป๊ะนะคะ พร้อมด้วยผ้าคลุมไหล่เฟอร์พริ้วลม ยาวลากพื้นแบบ สาม เมตร ห้า เมตรเลยใช่ค่ะ
ดูแล้วแบบเพอร์เฟคสุดนะเรียกเสียงแฟลตได้รัวเหมือนเช่นเคย

ดูภาพแล้วฟังดีคุณได้ยินเสียงอะไรไหม

ใช่มีแต่คนเรียกอารยาอารยาคือทุกสื่อให้ความสนใจกับชมพู่มาก
นี่ก็ถือว่าเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะที่สาวชมได้ร่วมเดินพรมแดง
และถ้าคุณสังเกตดีค่ะปีนี้คุณน็อตวิสรุตสามี
ประกบดูแลไม่ห่างเลยไม่เชื่อไปดูค่ะ

Told me not to bring the truck. ขอขอให้ไปถ่ายรูปที่มัน ตรงนี้ครับผม รอรอรอรอ นี่ครับ

มาก ปลื้มใจจริงคู่นี้เขาเหมาะสมกันมากเลย
แล้วคือคุณชมพู่เนี่ยทำหน้าที่ตัวแทนสาวไทยได้ดีมากเลยนะคะ
แต่ว่ายอมใจเธอนิดนึงเพราะว่าต้องนึกว่าสภาพร่างกายของเธอเนี่ย
ตอนนี้เป็นคนท้องห้าเดือนคุณคะคนเยอะขนาดนั้น
บรรยากาศค่อนข้างแออัดนะก่อนที่จะไปเดินพรมแดงเนี่ย

ชมพู่หันไปเช็คกับทีมงานบอกว่าน้ำยาหยอดตาพร้อมไหม
ศัพท์อยู่ไหนทีมงานบอกพร้อมแล้วยาดมก็อยู่ที่พี่ด้วยตรงนี้แหละ
นะคะจะพีคตรงนี้เนาะทุกอย่างเตรียมพร้อมเพื่อชมพู่ในวันนั้น

ขอเป็นไงฮะปรบมือให้เลยค่ะ